ท่านผู้ชมครับวันนี้ถ้าใครไปแถวบางใหญ่นนทบุรีเนี่ย
ช่วงบ่ายนี้รถติดห้าชั่วโมงได้นะฮะเพราะว่ารถพ่วงยี่สิบสองล้อนะครับ
พุ่งไปชนรถของชาวบ้านค่ะแล้วไปจอดอยู่เกาะอ่า
ขวางกลางถนนอยู่นะฮะต้องแบบปิดกั้นถนนกันห้าชั่วโมง
คนขับรถพ่วงคันนี้นะครับกระเด็นออกมานอกรถได้รับบาดเจ็บ
ส่วนเมียที่นั่งมาด้วยเสียชีวิตครับ

บรรทุกพ่วงยี่สิบสองล้อขับมาจากย่านพระรามสองนะครับมุ่งหน้าไปทางบางบัวทอง
นนทบุรี พุ่งชนท้ายรถเก๋งก่อนนะฮะแล้วก็เสียหลักไปชนรถกระบะ
ของทางเจ้าหน้าที่กรมทางหลวงที่เขาจอดทำงานอยู่นะครับแล้วพุ่งข้ามเกาะกลางถนน
ไปชนกับรถบรรทุกอีกคันนึงเป็นพ่วงสิบหกล้อ แล้วก็ไปชนกับกระบะอีกสองคันนะครับ
นี่จังหวะตรงนี้นะฮะเสียงดังสนั่นหวั่นไหวนะครับรถนี่พังยับขวางถนนอยู่นะครับ
คนขับรถพ่วง ยี่สิบสอง ล้อคือนายนาริน อินราชาอายุ สี่สิบสอง ปีนะครับ
กระเด็นออกมานอกรถบาดเจ็บนะฮะ ขณะเดียวกันนะครับภรรยาของเขาที่นั่งมาด้วยกัน
ชื่อนางวิลาวันอายุสามสิบเจ็ดปีเสียชีวิตในที่เกิดเหตุนะครับ
จุดเกิดเหตุเป็นปากซอยวัดพระเงินนะครับถนนกาญจนาภิเษกตำบล
บางม่วงอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีนะฮะ นี่ครับแล้วก็ยังมีคนอื่นที่เจ็บอีกนะฮะ
กับรถคันอื่นอื่นนะครับรวมแล้วบาดเจ็บไปเจ็ดคนนะฮะเสียชีวิตหนึ่งก็คือ
ภรรยาของคนขับรถบรรทุกพ่วงคันที่ก่อเหตุคันแรกเลยนะครับ
เจ้าหน้าที่กรมทางหลวงนะครับที่ทำงานอยู่บอกว่าขณะเกิดเหตุ
กำลังทำงานกันอยู่นะฮะก็จอดกระบะไว้ริมถนนนะครับวางกลวยยางเอาไว้
มีคนงานยืนโบกทงให้สัญญาณรถอยู่ จังหวะนั้นมีรถเก๋งคันหนึ่ง
ที่อยู่ช่องทางขวาสุด ในฝั่งถนนพระรามสองนะครับ
กำลังชะลอรถจะเบี่ยงซ้ายเพื่อเลี้ยวออกนะฮะต้องหลบกระบะของกรมทางหลวงด้วยนะครับ
อยู่รถพ่วงยี่สิบสองล้อซึ่งขับมาด้วยความเร็ว
พุ่งชนท้ายรถเก๋งอย่างแรง แล้วก็พุ่งไปชนอัดกับรถกระบะ
ของเจ้าหน้าที่กรมทางหลวงทำให้คนงานบาดเจ็บไปสองคน
ก่อนที่รถพ่วงยี่สิบสองล้อจะพุ่งข้ามเกาะกลางไปอีกฝั่งหนึ่ง
แล้วก็ไปชนคันอื่นอื่นอีกนะครับคนขับรถกระบะคันแรกเลยนะฮะ
ที่ถูกชนนะครับบอกว่าขับรถมาในช่องทางขวาสุด
จากบางใหญ่มุ่งหน้าตลิ่งชันเห็นรถคันเกิดเหตุเนี่ย
ขับพุ่งข้ามเกาะกลางมาจากฝั่งตรงข้าม นาทีนั้นก็เบรกตัวโก่งแล้วฮะ
โชคดีที่ไม่ได้รับบาดเจ็บ
คือเราก็วิ่งมาอยู่ช่องทางขาเข้าเนี่ยนะ อ่า แล้ว เห็นมายังไงเห็น วิ่งเลนขวาอยู่แล้ว ครับผม วิ่งมาเลย มันพุ่งขึ้นมาเลย
เหตุการณ์นี้ทำให้รถติดนานกว่าห้าชั่วโมงนะครับตั้งแต่เที่ยงครึ่งนะฮะ
ถึงช่วงสี่ห้าโมงเย็นในวันนี้นะครับติดสะสมยี่สิบกว่ากิโลนะครับ
โดยสพบางใหญ่เนี่ยต้องปิดการจราจรในช่องทางหลัก
ฝั่งขาเข้าจากบางใหญ่มุ่งหน้าตลิ่งชันนะครับเพื่อเคลียร์พื้นที่
เพื่อเคลื่อนย้ายรถที่ประสบเหตุทั้งหมดออกจากจุดเกิดเหตุนะครับ
คนขับรถพ่วงยี่สิบสองล้อนะฮะก็ถูกคุมตัวไปดำเนินคดีนะครับ
สอบปากคำเบื้องต้นเนี่ยเจ้าตัวบอกวูบนะฮะ เดี๋ยวต้องหาสาเหตุเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่งนะครับ